ส่วนอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นจากความหึงห่วงแล้วก็ความเข้าใจผิดด้วย
ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
มีสองสามีพระยาคู่หนึ่งเหมือนเขาก็แยกกันอยู่
ตัวภรรยาก็ไปอยู่บ้านแม่แต่ว่าตัวสามีเนี่ยพยายามจะไปง้อขอคืนดี
ก็ตามไปหาถึงบ้านแม่แต่ว่าไปเจอรถแท็กซี่คันนี้จอดอยู่หน้าบ้านแม่
เขาก็เอ๊ะรถแท็กซี่คันนี้เป็นของเพื่อนรักเขานี่
แล้วเขาก็แอบมีข้อมูลมาว่าเพื่อนรักของเขาคนนี้แอบคบหาดูใจกับภรรยาเขา
ก็เลยหึงหวงตะโกนเรียกภรรยาภรรยาก็ไม่ออกมาเผารถเลยอะโอ้โห
เผารถเสร็จพ่อแม่แม่ภรรยาญาติภรรยาก็ออกมาออกมาห้าม
อืมยิงใส่เขาอีกอย่างเงี้ยครับสุดท้ายเนี่ยก็หนีไปยิงตัวตาย
หนีความผิดนะคะ ตำรวจภูทรวารินชำราบลงพื้นที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุนะคะ
มีเหตุการณ์วางเพลิงแล้วก็มีคนถูกยิงบาดเจ็บไปสองราย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านรวมพลังอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่ติดกันสองหลังค่ะหน้าบ้านมีรอยเลือด
มีรถแท็กซี่ถูกไฟไหม้เสียหายไปคันหนึ่งรถจักรยานยนต์ด้วยอีกคันนึงนะคะ
ผู้บาดเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพก็ส่งโรงพยาบาลวารินชำราบไปแล้ว
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสมเดชสุวรรณทวีอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นสามีของนางสาวเก๋นามสมมุตินะคะ
นายสมเดชเนี่ยใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ยิงนางสายหยุดดาวชัยซึ่งเป็นแม่ยาย
ยิงเข้าไปที่หน้าท้อง และอีกคนนึงที่ถูกยิงก็คือนายสารวุฒิเป็นน้าเขย
คนนี้บาดเจ็บที่แขน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสามที่ผ่านมานี่เองค่ะ
นายสมเดชไปตะโกนเรียกนางสาวเก๋ภรรยาที่บ้านแม่เพราะว่าภรรยาเนี่ยแยกกันอยู่
อยู่บ้านแม่นะคะ ตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครออกมา แต่ว่าเห็นแท็กซี่คันนี้จอดอยู่หน้าบ้าน ครับ อืม
ก็เลยเอ๊ะแท็กซี่คันนี้เป็นของเพื่อนรักของนายสมเดชนี่จอดอยู่หน้าบ้านก็ยิ่งโมโห
เพราะว่าไปรู้มาว่าทั้งคู่เขาแอบคบหาดูใจกัน คาดว่าวิธีการที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
นายสมเดชน่าจะใช้ขวดที่ใส่น้ำมันนะคะจุดไฟแล้วโยนไปที่รถแท็กซี่
ครับรถก็เลยไฟไหม้แม่ของนางสาวเก๋น้าเขยออกมาต่อว่าว่าทำไมทำแบบนี้
นายสมเด็จยิงใส่เลยเนี่ย ยิงใส่หน้าท้องแม่ยายยิงใส่ที่แขนของนายสารวุฒิเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุนายสมเดชกลับไปนั่งหน้าบ้านก็อยู่ห่างกันประมาณกิโลหนึ่งอะนะ
ไม่นานตำรวจตามมาเลยนะตามมาถึงหน้าบ้านนายสมเด็จยืนขึ้น
แต่ปืนยังถืออยู่ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมว่าวางปืนนะวางปืนนะ
แต่สุดท้ายนายสมเดชเอาปืนเจาะขมับยิงตัวตายต่อหน้าตำรวจเลยค่ะ
โอ้โห ห้ามไม่ทัน เนี่ย ไม่ทันจริงจริง ทีเนี้ยค่ะ
นักข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนของนายสมเดชคนก่อเหตุนะคะ
ที่ชื่อว่านางสาวกาญจนาแซ่อึ้งอายุสี่สิบสองปี
เขาเล่าให้ฟังว่านายสมเดชกับนางสาวเก๋ก็เป็นสามีพระยาอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสองคนนายสมเดชมีอาชีพขับรถส่งปูนในอำเภอวารินชำราบ
นิสัยก็เป็นคนโมโหร้ายนะมีอารมณ์รุนแรงชอบทำลายข้าวของ
แต่ไม่เคยทำร้ายภรรยา แต่ว่าสามเดือนก่อนหน้านี้ค่ะ
สามีพระยาคู่นี้เขาทะเลาะกันมีปากเสียงกันจนแยกกันอยู่
นายสมเดชเนี่ยก็อยู่บ้านบ้านที่ไปยิงตัวตายอะนะ
ส่วนภรรยาไปอยู่บ้านแม่ของเขาสาเหตุน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิด
ไม่ก็หึงหวงเรื่องชู้สาวระหว่างตัวภรรยากับเพื่อนสนิทของนายสมเดช
ที่เคยทำงานขับรถส่งปูนด้วยกันก่อนมาขับแท็กซี่
เพราะเพื่อนคนนี้ไปมาหาสู่ที่บ้านของนางสาวเก๋ภรรยาของนายสมเดชเป็นประจำ
แล้วก็ล่าสุดนะคะนายสมเด็จเขาโพสต์โซเชียลด้วยนะ
ครับเขาโพสต์ข้อความล่าสุดโพสต์ว่าอืม
เมียมีชู้เมียรักหักหลัง โพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าปากใจเชื่อแบบนี้แล้วล่ะ น่าจะอย่างนั้น
แล้วก็ก่อนที่จะตัดสินใจมาก่อเหตุเนี่ยนะ ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านเพื่อนคนนี้
ชื่อว่าคุณกาญจนาเนี่ยนั่งดื่มอยู่จนออกจากบ้านไปห้าทุ่ม
ก็บอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์ปัญหาหัวใจกับภรรยาเนี่ยค่ะ
แล้วก็ออกไปเลยสุดท้ายเพื่อนคนนี้นางสาวกาญจนาคนนี้บอกว่า
มารู้อีกทีไปเผารถจักรยานยนต์ไปเผารถแท็กซี่แล้วก็ไปยิงเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหเขาก็ตกใจเหมือนกันที่รู้ว่ามาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
เขาจะเป็นคนนิสัยเหมือนกับว่าถ้าโมโหอะไรมาก็จะทุบสิ่งทุบของตามบ้าน
เขาจะทุบของแล้วเมียก็เหมือนกับว่าอยากอยากให้เปลี่ยนนิสัย
ก็เลยแยกบ้านออกมาเขาก็พยายามง้ออยู่
แล้วเขารู้มาก่อนไหมครับว่าแฟนเขามีแฟนใหม่
อันนี้ฟังจากที่เขาเคยพูดเขาก็บอกว่าเขารู้
เขาเคยรู้มานานแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นจัด
แต่พอมาเห็นก็ ก็สะเทือนใจ

ตอนแรกไปบ้านบ้านน้องสาวแฟนเขาก่อน
น้องสาวเมียเขาเขาเผารถ รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งรถแท็กซี่คันหนึ่ง
แล้วก็โยนไอ้นี่จะเผาบ้านแล้วก็ไปเผาบ้านตัวเอง
เผาบ้านตัวเองก็คือบ้านหลังนี้กำลังสร้างไม่เสร็จ
ค่ะ แต่ว่ามันก็เผาไม่เสร็จเผาไว้อันนี้หรอกเผาไม่ได้
ไม่สำเร็จ เขามาปิดชีพตัวเองก่อน

ตำรวจเขาได้คุยอะไรไหมตอนนั้นเราเรา
ตำรวจห้ามไว้แล้วว่าอย่ายิงอย่ายิงเขาก็ยิงเลย อืม
ก็มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะฮะที่เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
โดยบอกว่านายสมเดชเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนจริงนะครับ
รถจักรยานยนต์ที่ใช้จะมีมีดมัดติดเอาไว้บริเวณบังโซ่ของรถหนึ่งเล่มตลอด

นายสมเดชเนี่ยเขาจะ เอามีดไว้ใกล้ตัวตลอดนะครับ
แล้วหลังจากเกิดเหตุที่ไปเผารถแท็กซี่ไปยิงแม่ยายกับน้าเขยเนี่ยนะ
ตอนที่นายสมเดชได้หนีกลับมานั่งอยู่ที่หน้าบ้านที่ถือปืนอยู่เนี่ย
นายสุฤทธิพึ่งสุขเพื่อนบ้านคนนี้เขาบอกว่าเขายังคิดเลยนะว่าสงสัยนายสมเดชเนี่ย
คงมานั่งรอมอบตัว ก็ยังถามนายสมเดชว่าไปยิงเขาทำไม ค่ะ
นายสมเดชตอบกลับมาว่าไม่กลัวตายแล้ว
ตอนนั้นเพื่อนบ้านบอกว่าพอได้ยินแบบนี้ไม่กล้าถามอะไรมากกว่านี้แล้ว
เพราะว่ากลัวโดนยิงเหมือนกันเนื่องจากนายสมเดชยังถือปืนอยู่ในมือ
เขาก็เลยเอาออกไปขายของดีกว่า มาทราบข่าวอีกทีนึงก็คือ
นายสมเดชยิงตัวตายอยู่หน้าบ้านตอนที่ตำรวจมา
การถูกเผามีผู้บาดเจ็บจากการถูกยิงสองคน ค่ะ
แต่ว่าผู้ต้องหาก็ยิงตัวตายไปแล้ว

ขั้นตอนต่างต่อไปนะฮะตอนนี้ก็ได้ สอบปากคำภรรยาของผู้ต้องหา
ที่ก่อเหตุที่ก็ยิงตัวตายไปแล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ